มีสองผัวเมียถูกมือปืนยิงเสียชีวิตคามโรงรถอยู่ที่หน้าบ้าน
หลังจากนั้นก็มีเพื่อนบ้านคนหนึ่งหายตัวไป
ตำรวจก็ต้องไปสอบภรรยาของเพื่อนบ้านที่อยู่ที่บ้าน
ก็ยอมรับว่าตัวสามีของเธอกับเพื่อนบ้านที่เสียชีวิตนั้น
มีปัญหากันมาก่อนเรื่องของที่ดินด้วยครับ
ไปดูเหตุการณ์นี้นะฮะเป็นเหตุการณ์ที่คนร้ายนั้นไปก่อเหตุรอบยิง
นายสุพีบุญยอยอายุหกสิบเจ็ดปีกับนางสาวอนงที่พามาอายุหกสิบเอ็ดปีครับ
ซึ่งเป็นสองสามีภรรยาเสียชีวิตที่บริเวณโรงรถ
บ้านเลขที่ แปดสิบสอง หมู่ สี่ ตำบลจางเหนืออำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง
ก็เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่บ่ายของวันเสาร์ที่ผ่านมาครับ
โดยพบปลอกกระสุนตกอยู่นะฮะอยู่ที่บริเวณข้างรั้วบ้านหนึ่งปลอก
หัวกระสุนแล้วก็หมอนรองหัวกระสุน
เป็นปืนลูกซองตกอยู่จุดเกิดเหตุนะก็เก็บไว้เป็นหลักฐานทั้งหมด
โดยเบื้องต้นนายภูมินทิพามาอายุสามสิบสี่ปีลูกชายของผู้ตายก็บอกว่า
สงสัยเพื่อนบ้านนี่แหละเพื่อนบ้านชื่อว่าในโดมอายุเจ็ดสิบหกปี
ซึ่งน่าจะเป็นคนก่อเหตุเพราะที่ผ่านมา
ในโดมทะเลาะกับพ่อแม่บ่อยครั้งเรื่องของที่ดิน
แล้วก็เคยข่มขู่จะทำร้ายกันมาเรื่อยมาครับ
ซึ่งเป็นภรรยาของในโดมเพื่อนบ้านซึ่งเป็นผู้ต้องสงสัยที่หายตัวไป
ก็เอาเมียของในโดมมาสอบปากคำ
เขาก็ให้การบอกว่าตอนนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าสามีไปอยู่ที่ไหน
เพราะว่าหายตัวไปตั้งแต่หลังเกิดเหตุ
รับเหมือนกันว่าตัวเธอกับสามีทะเลาะกับผู้ตายจริงเรื่องของที่ดินทำกิน
แต่สุดท้ายเนี่ยก็คุยกันจบแล้วโดยเธอเนี่ยยกที่ดินให้ผู้ตายไปแล้วนะครับ

เตรียมที่จะรับศพคุณพ่อคุณแม่

หลังจากที่เสร็จสิ้นขั้นตอนเรื่องของการชนสูตรพลิกศพ
พร้อมกับนำหัวกระสุนขนาดจุดสามแปดจำนวนหนึ่งหัวที่เก็บได้
ตรงจุดเกิดเหตุมามอบให้กับตำรวจด้วย
ทีนี้ลูกชายของผู้ตายเนี่ยเล่าให้เราฟังบอกว่า

นายโดมได้มาข่มขู่ฆ่าพ่อกับแม่ของตนเอง
แต่ทางญาติแล้วก็ผู้นำชุมชนตอนนั้นก็ช่วยกัน

ส่วนกรณีที่มีคนข้างบ้านบอกว่า

จริงแล้วเขาชี้แจง
เขาบอกว่าความจริงแล้วเวลาที่เขาจะออกไปนอกบ้าน
ไปไล่อะไรต่างเขาก็จะพกมีดแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้ว
ประกอบกับตัวเองก็เสียใจด้วยที่พ่อแม่มาถูกยิง
จึงพูดข่มขู่ไปแต่จริงไม่คิดว่าจะทำจริงนะคะ
ยืนยันว่าจะไม่เผาศพแม่และพ่อเลี้ยง
จับคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้ มีเรื่องกันที่ดินก็มียายเรืองแล้วก็ยายดิเมีย
ตัวเต็งเลยนะสองคนเนี่ย

ครับเคลียร์ให้จบแล้ว
แบ่งกันไปแล้วเขาจะยิงสองครั้งแล้ว
พอดีผมขอไว้ ตะลมนะ

ครับยิงแม่ครับสองครั้งแล้ว
ทีนี้นายประยูนจำปารักษ์น้องเขย

เขาก็บอกว่าที่ดินที่เกิดข้อพิพาท
มันอยู่หลังบ้านของผู้ตายแล้วก็บ้านของผู้ต้องสงสัยนี่แหละ

ผู้ใหญ่บ้านและผู้นำชุมชนต้องมาเคลียร์ปัญหาให้

สุดท้ายแล้วมันก็เลยกลายเป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้น
ตัวผู้ต้องสงสัยรายนี้แล้ว
ไปกันที่ภูเขาปูเลยห่างจากหมู่บ้านประมาณสองกิโลเมตรค่ะ
เพราะว่าสืบทราบมาว่าเช้าวันก่อนเนี่ย
ผู้ต้องสงสัยลงมาทานข้าวที่บ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้านระหว่างทาง
แล้วจังหวะที่เข้าไปตรวจปูพรมค้นเนี่ยนะคะ
เจอปืนลูกซองสั้นอยู่กลางป่าหนึ่งกระบอกด้วย
ว่านี่แหละน่าจะเป็นอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุ
แต่เขาไม่ได้มีปืนกระบอกเดียวเขามีสองกระบอก
อีกหนึ่งกระบอกเลยคิดว่าน่าจะนำติดตัวไปด้วย
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าคิดว่าอีกไม่นานคงได้ตัวแล้วล่ะค่ะ ครับ
แล้วก็เป็นผู้ต้องสงสัยในคดีนี้เขาก็เดินทางไปพบกับตำรวจแล้ว
ไปพบกับตำรวจสพแม่ม้อพร้อมกับแจ้งความจำนงว่า
เขานะเดี๋ยวจะไปเกลี้ยกล่อมสามีให้มอบตัวแล้วกันนะ
ก็จะมีการประสานตำรวจทันทีถ้าสามีติดต่อกลับมา

หรือไม่ก็กลัวว่าญาติญาติเองอาจจะมีการไป
ญาติของผู้ตายนะอาจจะไปทำร้ายสามีหรือเปล่านะครับ
ตำรวจเองก็ได้คุมตัวนายพุทธิพิมิตรอายุสี่สิบปีนะฮะ
เป็นลูกชายของนายโดมผู้ต้องสงสัยมาสอบประคำเพิ่มเติม
โดยนายพุทธิรับสารภาพว่าตัวเขามีส่วนร่วมในการก่อเหตุด้วย
ทั้งหมดก็จะมีให้ข้อมูลในช่วงของการสอบสวนกันต่อไปนะครับ
อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าของคดีนี้ยังไงก็ติดตามกัน
ถ้าเกิดว่ามีการมอบตัวแล้วคงจะมีการนำเสนอข่าวให้ติดตามกันอีกครั้งหนึ่ง ค่ะ